ถามว่าพี่เหี้ยไหมพี่ก็ คำว่าเหี้ยมันตัดสินตัดสินตรงไหนอะแต่ถ้าตัดสินว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่ตั้งใจเรียนเกเรเอาแต่แดกเหล้าเอาแต่เตะฟุตบอลแล้วก็หนังสือไม่เรียน
ลุงรามก็ตั้งเป้าว่ากูต้องจบให้ได้ กูต้องทำความฝันพ่อแม่ให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นตลกร้ายคือก็ลงลาม
ลงราม ตอนนั้นจำ เขาสามปีครึ่งของเรา

โดยที่เขาจะอดมื้อกินมื้อ

เป็นไร พอจบป หก พี่ป๋องเล่าช่วงเวลา
ก่อนเข้ามหาลัยให้ฟังหน่อย ก็ไม่ได้หรอกอะไร
ก็ไปเอ็นทานเหมือนที่เขาเอ็นกันก็เขาให้เอ็นแล้วก็เอ็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ติดแล้วก็มันก็ไม่ติดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตอนมหก
เห็นเพื่อนกลุ่มที่สนิทกันเป็นอยู่มองเทพเราก็ไปสอบกับเขาด้วย
แล้วก็แทนที่จะได้คณะที่เราอยากเลยคือนิเทศศาสตร์ก็ไม่ได้

ก็อีกอะคือ เลขมึงก็ไม่ได้ บัญชีมึงก็ไม่ดี วิชาตรรกะภาษาอังกฤษ มึงก็ไม่ได้ไง
แล้วพอเรียนได้ปีเดียวแล้วมันก็มันก็อย่าฝืนเลยวะก็ก็โดรีไทายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ออกมาจากมองเทพก็เรียนได้แค่ปีเดียว
แต่การออกจากมกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยเราเรารู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ
เราสร้างความเสียใจกับพ่อกับแม่
เพราะเราเห็นเขามีน้ำตาตอนที่เราไปบอกเขาว่าเราอะเราต้องออกจากมองเทพ
เขาก็เหมือนสตันแล้วแบบว่าโอ้โห เรียนได้ปีเดียวแล้วมึงก็ออก
อะไรอย่างเงี้ยค่าเทอมก็ไม่ได้ถูก แล้วเขาก็เสียใจ
เรารู้แล้วเขาเสียใจเพราะว่าเราเห็นน้ำตาจากเขาอะไร
เขาคาดหวังกับเราไว้ไว้สูงประมาณนึงแต่
แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเว้ย
ถ้าสมมติว่าไม่ได้จบที่มองเทพเดี๋ยวกูก็ไปลงรามสิวะ
เพื่อนที่รามกูก็เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลงราม
ลุงรามก็ตั้งเป้าว่ากูต้องจบให้ได้
กูต้องทำความฝันพ่อแม่ให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปศึกษาประวัติพี่เอมาว่าพี่เอแม่งจบรามสามปีครึ่ง

กูก็เอาสิวะอย่างที่บอกตลกร้ายก็คือ
ป๋องกระพลทองพับ มึงก็ต้องทำได้สิวะ
ครูก็ไปลงคณะเดียวกับพี่เอ็มเลย

ชอบเขารักเขามาก

เฮ้ยก็เป็นไปได้นี่หว่า

ไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นหรือเป็นเพราะเราเอง

และสิ่งนี้มันแงะไม่ออกมันแกะไม่ออก
ก็คือพวกเนี่ยวิชาต่างๆที่เหมือนมีอคติอะครับ
วิชาเลขวิชาภาษาอังกฤษ

จากที่เคยเก็บเก็บมาได้เยอะในปีสองปีแรก

เริ่มเก็บไม่ได้แล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก
ซ่อมแล้วซ่อมอีก ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอะช่างแม่งว่ะ หางานทำดีกว่าว่ะกูไม่ไหวแล้วว่ะกูไม่อยากเรียนแล้วว่ะ
ถ้าเล่าช่วงนี้มันต้องย้อนกลับไปว่าตอนเด็กอะครับคือพี่พี่เป็นเด็กที่เหมือนรู้รู้จักตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วอะนะครับ
คือเราเป็นเด็กที่ เรียนอยู่คริสเตียนเนอะแล้วก็เด็กโรงเรียนนี้ก็เป็นเด็กที่ส่วนมากก็เป็นเด็กมีฐานะดีนะแล้วก็หน้าตาดีอะไรเงี้ยครับ
แต่เราไม่ใช่หนึ่งในนั้นคราวนี้ไอ้ความว่าหน้าตาของเราเนี่ยไม่ต้องมีใครมาบอกหรอก
กูส่องกระจกทุกวันกูก็เห็นหน้ากูเองกูก็รู้ว่าหน้ากูก็ไม่ต่างกับมึงอะพูดตรง
ก็ไม่ต่างกับมึงอะ ฟันกูก็ไม่สวย ฟันกูก็เหยิน ฟันกูก็เหลือง
รูปร่างกูก็ดูไม่ดีรูปร่างกูก็ อ้วนตุ้มป๊าตุ้มตุ้ย
ผมเผ่าก็ไม่ค่อยเป็นทรงเป็นอะไรแบบนี้ตาผิวพรรณอะไรต่าง
เพียงแต่ว่า ไอ้ตอนนั้นเนี่ยที่เราอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ยคือ
มันเป็นอาชีพที่มันไม่เห็นหน้า ถ้ามันย้อนกลับไปอีก
สมัยตอนที่บ้านอยู่สุทธิสารเนี่ยที่เราวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วไปหลอกพ่อแม่ว่าไปอ่านหนังสือไปทำการบ้านเนี่ยเปล่าเลย
เราขึ้นไป อ่าอ่านหนังสือบอลไปดูหนังสือโป๊ไปฟังวิทยุ ไปนั่งเล่นเกม
ความฝันนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วที่มันเฮ้ยอาชีพนี้มันเจ๋งว่ะ
มีเสียงออกมาจากลำโพง พูดคุยพูดเล่นเปิดเพลง เฮ้ย ดีอะ
ไม่เห็นหน้าด้วยอะแสดงว่าหน้าตาที่ไม่ดีอย่างกูก็ทำได้นี่หว่า
คราวนี้เราก็ไปอยู่ที่ อาร์ เอส Promotion ตอนนั้นเป็นฝ่าย หา location
ระหว่างที่อยู่ อาร์ เอส เนี่ยเราก็ไปสอบใบผู้
วันนี้แล้วมันมีฟุตบอลจตุรมิตร และกูก็ไปดูฟุตบอล
ไปเชียร์ฟุตบอลไปแหกปากเชียร์เสร็จแล้วก็ไป ดื่มไปกินกับเพื่อน
แล้วก็รู้อยู่แล้ววันรุ่งขึ้นมันจะต้องสอบใบผู้ประกาศ
แต่คิดว่ามันคงไม่ยากหรอกก็แค่อ่าน
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตื่นสายด้วยนะแล้วก็เฮ้ยตื่นขึ้นมาเสร็จชิบหายแล้ว
กูต้องไปสอบใบผู้กะนี่ว่า บ้านก็ไม่ได้กลับ
น้ำท่าฟันเฟินก็ไม่ได้แปลงตื่นขึ้นมาสะดุ้งแล้ว
กูเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปสอบใบผู้ประกาศก่อนด้วยตอนนั้นนอนอยู่บ้านเพื่อน
ล้างหน้าล้างตาเสื้อผ้าไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ดิ่งไปสอบเลย
กูชื่อกระพลกอไก่พอพานลอลิงในยุคนั้นเนี่ย

มารู้ผลเลยนะนายกระโปรดทองพรับคอมเม้นท์จากอาจารย์
แม่งภาพแม่ง flashback กลับไปเสมือนสมัยตอนเราเรียนที่เป็นสมุดพกเลยอะ
ไม่ตั้งใจอ่าน น้ำเสียงไม่แจ่มใส คำควบกล้ำไม่ดี
รอเรือไม่ได้รอลิงไม่ถูกต้อง เว้นวรรคอะโอ้โห ภาพแม่ง flashback กลับไปสมัยเราเรียนอะ
ที่เป็นสมุดพกที่แบบไม่ตั้งใจเรียนเอาแต่คุยเอาแต่เล่น
กูไม่ได้ นี่กูมีโอกาสแล้ว เรียนหนังสือก็ไม่จบ จบแค่ม หก
แล้วกูจะไปเป็นนักจัดรายการวิทยุที่กูอยากเป็นได้ยังไงวะ
มึงไม่มีอะไรเลยที่เป็นดีหรือไงวะก็ด่าตัวเอง
ก็เลยตัดสินใจเอาไว้ อีกเดือนหนึ่ง
กลับมาสู้อะไรอย่างเงี้ยกูก็เอาเขาเป็นต้นแบบอีกกูว่าเดือนนั้นกูก็เอาละ

อ่านออกเสียงดังอ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่นี่
พอตกเย็นถอดเสื้อ

กูก็อาศัยแบบเสียงในหัวกูอะ วิ่งไปก็แทงแทงแทงแทงแทงแทงแทง
แทงกลับไปบ้านอ่านหนังสือเออกลับมาวิ่งแทงแทงแทงแทงไป
อย่างเงี้ย เดือนหนึ่งเนี่ยขนลุก เดือนหนึ่ง ทำแบบนี้อยู่เดือนหนึ่ง
จนพอครบหนึ่งเดือนไปสอบใบผู้ประกาศครั้งที่สอง ได้เว้ย โอ้โห
คราวนี้คอมเมนต์แบบดีรัวเลยอะน้ำเสียงแจ่มใสคำควบกล้ำดีมาก
รอเรือชัดเจนรอลิงชัดเจน การเว้นวรรคแบ่งจังหวะดีมากถูกต้องผ่าน กูได้ใบผู้ประกาศมาเหมือนกูได้ใบขับขี่อะถ้าเป็นใบ

ก็มึงขับรถรับจ้างได้นี่มึงได้ใบผู้ประกาศมึงสามารถจะเป็นผู้ประกาศรับจ้างได้อะ ก็ออกจาก อาร์ เอส เลยแล้วก็ไปสมัคร บริษัทที่เขาผลิตรายการวิทยุ
จำเราไปจนชั่วชั่วฟ้ากาสละชั่วชั่วฟ้าดินสลายเลยอะ
ผู้ชายผิวสีอายุประมาณสักเจ็ดสิบอัพ

ผิวดำน้ำตาลเข้มเลย
หน้าตบตอบหน้าตบตอบเลย

ลาก อีแตะหูหนีบ

ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ จนมาอยู่ที่เรา
ประโยคที่แกพูดมันทำให้เราต้องต้องเงียบหูฟัง

แล้วเขาก็ปิดมือเราแล้วเขาก็เดินไป

ไม่มีอะไรลุงบอกกูจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกของวิญญาณ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแกมาลากแกมาในซุ้ม
มาดูหมอมาดูลายมือพวกเรากันดีกว่า
ไม่เจอก็ครั้งนั้นครั้งเดียวที่

ที่เออทำไมจำแกได้วะ ตรงเนี้ยมันมาจำได้เมื่อเริ่มที่เรา
ทำรายการผีเลยนึกถึงคำพูดเขา
ป๋องไม่ได้นั่งอยู่บนบันลังเจ้าพ่อผีแล้วมันมีคนอื่นมาแทนอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่เบอร์หนึ่งอีกแล้วอะไรเงี้ย ครับ ตอนที่เริ่มต้นทำรายการบอล
ก็ไม่ไม่มีใครมาบังคับพี่นะนะครับซึ่งถามว่าตอนนั้นพี่เลือกได้ไหม
ว่าจะไม่ทำรายการบอลก็ได้นะทำแต่รายการผีอย่างเดียวให้คนจำแต่ภาพนี้อย่างเดียวก็ได้
แต่พี่โกหกตัวเองไม่ได้อะพี่ทรยศใจตัวเองไม่ได้ในเมื่อ
ก็พี่บอกไว้ตอนต้นการสัมภาษณ์แล้วว่าพี่เป็นเด็กที่โตมาพร้อมกับเรื่องผีกับเรื่องบอล
วันหนึ่งเนี่ยคนจำเรื่องผีได้ขอบพระคุณครับ
ไอ้คำว่าจะเบอร์หนึ่งคำว่าจะอยู่บนบันลังทั้งหมดเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากคนอื่นเป็นคนพูดเป็นคนบอกมนุษย์เราอะครับ
มันก็มันก็มีเหมือนเส้นกราฟอะเนาะมันก็มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอะไรแบบเนี้ย
มันเป็นเรื่องปกติ บนสุดหรือล่างสุดไม่สำคัญหรอก
แต่เรารู้สึกแค่เองว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะเป็นฐานเล็กเมื่อในสมัยก่อน
ซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่มีใครทำ เราอาจจะเป็นฐานที่ตรงนี้แล้วเด็กๆเขาก็จะค่อยๆต่อต่อต่อขึ้นไปเป็นยอดใช่ไหมครับ
แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วฮะแค่เรารู้สึกว่าเราเราเรามีความสุขกับมันสนุกกับสิ่งที่เราทำ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าจะแฮปปี้มีความสุขที่สุดมั้ง
เรื่องที่ทุกข์ที่สุด แล้วก็อยากกลับไปแก้ไขให้ได้ ซึ่ง ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ
ก็คือเรื่องเรียน คือ พี่รู้ว่าพ่อกับแม่พี่
เมื่อตอนสมัยนู้นตอนนี้เขาภูมิใจตัวพี่นะเขาก็เขาก็เข้าใจ

เขาอยากเห็นเราใส่ชุดคลุยวันที่เราจบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รับพระราชทานปริญญาบัตรนะมันก็เป็นความทุกข์อะ
ทุกข์ที่ได้เห็นพ่อแม่เสียใจ ทุกข์ที่เราไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้ได้
มันเป็นความทุกข์ที่เราก็ไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขได้
มีคนบอกว่าเฮ้ยได้พี่ป๋องในวัยนี้มันก็มีหลายคนที่อายุเยอะแล้วเขาไปเรียนนะ
อะไรแบบเนี้ยแต่ใจเราไม่ได้อะใจเราให้กลับไปเรียนไปนั่งโต๊ะแลกเจอ
ไปนั่งฟังครูบรรยายต่างๆใจพี่มันไม่ได้แล้วอะ
มันมันมันทำทำใจไม่ได้ครับก็เลยไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็น อย่างหนึ่งที่ทำไม่สำเร็จก็แล้วกัน
ก็เลยตอบโจทย์กับตัวเองว่าความเป็นมนุษย์มันคงไม่สามารถจะตั้งไว้สักร้อยเรื่อง
แล้วมันทำเสร็จสักร้อยเรื่องหรอกร้อยเรื่องที่ตั้งไว้มันอาจจะมีสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องที่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราคิดอย่างนั้น

พี่คุยกับตัวเองทุกวันนะ มองผ่านกระจก

แล้วก็ไปอยู่หน้าห้องน้ำแล้วพี่ก็จะคุยกับตัวเองว่า
เฮ้ยมึงก็เจ๋งนะไอ้ป๋อง จากเด็กคนนึงที่มึงก็เด็กสลัมนะ
พูดตรงนะมึงก็ไม่ได้มาจากสถานะครอบครัวที่มีสตางค์นะเว้ย
เฮ้ยกูว่ามึงก็ไม่เบานะไอ้ป๋องอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พี่คุยกับภรรยาว่าถ้าวันหนึ่งป๊าเป็นอะไรไปไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะ
คือปล่อยป๊าไปได้เลยเพราะป๊าทำมาทุกอย่างแล้ว
ป๊าผ่านในการใช้ชีวิตมาโคตรคุ้มแล้วปล่อยเลยแล้วก็ใช้ชีวิตให้ได้
ป้าอาจจะมี ทรัพย์สินเงินทองไว้บ้างประมาณหนึ่ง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
อยากให้คนจดจำพี่ในความเป็น ดีเจป๋อง
เพราะพี่โตมากับสายวิทยุฉะนั้นพี่ก็จะโตมาพร้อมกับเขา
แล้วก็ไปพร้อมกับเขานั่นคือในความเป็นเป็นวิทยุ

วันนี้พี่ทิ้งงานพิธีกร
ทิ้งงานละครทิ้งนั่นทิ้งนี่ได้

ฉันพี่ก็จะขอจัดรายการไปเรื่อย
ฉันขอให้คนจำเราก็คือในภาพของความเป็น